กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมเราจะพาคุณผู้ชมไปศึกษาวงจรชีวิตเห็บหมา
ยังไงคะคุณ เราจะเปลี่ยนจากรายการบันเทิงเนี่ยเป็นสารคดีสัตว์โลกน่ารัก
ไม่ได้เป็นสารคดีค่ะแต่ตามติดสเตตัสของคุณออนชิชยา
นี่แหละคุณขึ้นมาอย่างนี้เลยช่วงนี้กำลังศึกษาวงจรชีวิตเห็บหมา
เปลี่ยนข้อมูลแบ่งปันข้อมูลกันได้นะคะ

หลายคนก็งงนะคะแฟนนางงามก็พากันเข้าไปโพสต์ข้อความต่อว่าคุณออนจำนวนมากเลย
พร้อมกับโยงว่าข้อความดังกล่าวของผู้จัดการกองประกวดเนี่ยตั้งใจใช่ไหม
ตั้งใจจะพาดพิงไปถึงฝั่งน้ำตาลและผู้จัดการส่วนตัวใช่ไหม
ภายหลังค่ะมีการลบโพสต์ดังกล่าวออกไปในที่สุดนั่นเอง
หลายคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าจริงแล้วเป็นผู้หลักผู้ใหญ่กันแล้วนะคะ
ควรมีการพูดคุยกันดีกว่าปัญหาอะไรไม่ควรเอามาโพสต์แขวะกันไปแบบนี้
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้แขวะใครจริงน่าจะมีการอธิบายจากกองประกวดให้มากกว่านี้ด้วยนั่นเองค่ะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐได้รับคำชี้แจงจากทีมงานกองประกวด
ว่าตอนนี้ยังไม่สะดวกให้ข้อมูลใดแต่อยากให้รอฟังจากปากของผู้จัดการกองประกวดเองจะดีที่สุดค่ะ
แต่ตอนนี้คุณออนยังติดภารกิจอยู่ที่ต่างประเทศและยังไม่มีกำหนดกลับประเทศไทยนั่นเองค่ะ
คือเอาชัดเจนนะคุณผู้ชมตอนนี้คือเรายังไม่สามารถบอกได้ว่ามีการโพสต์แขวะหรือเปล่า
หรือเป็นการแค่โพสต์ในเรื่องราวส่วนตัวของเขาอันนี้ต้องรอฟังจากปากคุณออนยืนยันแล้วกันนะ
ต้องฟังความสองข้างสามข้างสี่ข้างหลายปากเข้าไปก็เริ่มงงนะ
คือหลายเรื่องนี้นะมีคนเกี่ยวข้องหลายคนแล้วแต่ว่าคุณออนนะคะตอนนี้อยู่อย่างต่างประเทศใช่ไหม
ไม่ว่างมาตอบค่ะก็เลยไปถามเจ้าตัวดีกว่าคนนี้น้องน้ำตาลนั่นเองค่ะคุณ
เธอน่ะวิ่งรอกงานอีเวนต์ช่วงนี้เธอเห็นเธอบ่อยนะคะ

ใช่ค่ะเรื่องแบบนี้เนี่ยนะหลายคนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมันไม่ใช่เรื่องสัญญาแล้วแหละ
มันเป็นเรื่องนี่ความรู้สึกลึกข้างในที่มันไม่สามารถจะสมานได้แล้ว

ไม่ใช่รู้สึกความรู้สึกของน้องเนาะข้างในนะคะ
อย่าบอกว่าอย่างนี้คือวงในเนี่ยกระซิบมาว่าการเปลี่ยนเบอร์ผู้จัดการแล้วก็เอาเบอร์ของกองประกวดไว้ท้าย
ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันมันมีหลายเหตุการณ์
แต่วันนั้นที่แม่น้องน้ำตาลบอกว่ายังไง
บอกว่าก็มีการคุยกับคุณออนเป็นปกติอันนี้หนูเริ่มจะเขวแล้วนะแม่นะ
ใช่แล้วเธอก็ยืนยันคุณแม่ยืนยันด้วยนะว่าสัญญาเนี่ยจะยกเลิกได้ยังไง

ค่ะคุณรวมถึงอีกหนึ่งประเด็นที่คนกำลังจับตามองนะคะ
ที่ว่าสาวน้ำตาลเนี่ยก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ปกป้องกองประกวด
หรือแม้แต่พูดถึงผู้จัดการกองประกวดเลยแม้แต่น้อยค่ะ
นี่คุณเพื่อคลายข้อสงสัยนะคะต้องให้สาวน้ำตาลค่ะ

โดยเจ้าตัวยืนยันค่ะว่าไม่มีข้อข้องใจบาดหมางอะไรกับทางกองประกวด
แล้วก็ฝากขอบคุณสาวงามรุ่นพี่อย่างไข่มุกชุติมาค่ะ
ที่ออกมาให้สัมภาษณ์ส่งกำลังใจให้เธอด้วยค่ะ

แต่ว่าเราเองก็ไม่ได้แบบโฟกัสว่าเขาจะแปลว่าอะไร
เขาจะสื่อถึงใครอะไรอย่างนี้ค่ะ

ตานได้มีการเข้าไปคุยกับคุณออนบ้างไหมคะ

กับพ่อกับแม่หนูยังแบบไม่ได้ไปหาเลย

เพื่อที่จะเข้าไปคุยกับคุณออนแบบตรง

แต่ว่าถ้ามีโอกาสได้เคลียร์

ก็แบบอยากคุยนะคะ

ก็ต้องผ่านเข้ากองหมดอะค่ะ

จำเป็นที่จะต้องมาแบบคิดเล็กคิดน้อยเลยอะ

ยังไงก็ต้องผ่านเข้ากองหมดอยู่แล้ว

ตันก็ไม่ว่าแบบจะรับงานอะไรมา

ของแบบพี่ส่วนตัวหนูอะไรอย่างนี้

กองรับรู้แล้วก็กองเป็นคนพิจารณาหมดทุกอย่างเลย

น้องนะคะเนื่องจากตัวเองเคยเจอเหตุการณ์ที่มีกระแสดราม่าที่มันไม่จริงแบบนี้มาก่อน
ก็เลยเข้าใจความรู้สึกน้ำตาลดีค่ะ
แต่ว่ายืนยันนะคะเรื่องราวที่เธอเคยเจอมาเนี่ย
ไม่เกี่ยวกับกองประกวดนะจ๊ะไม่ต้องดราม่าต่อค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องสืบต่อนะคะเอาไปฟังเสียงค่ะ
ที่จริงไม่ได้รู้จักกับน้องเป็นการส่วนตัว
ก็เลยเนี่ยค่ะคอมเมนต์ผ่านไอจีไปว่าเออให้กำลังใจนะเข้าใจ
แล้วก็ถ้าคนเราสามารถมองทุกอย่างเป็นแง่บวกได้
ซึ่งน้ำตาลทำได้ดีอยู่แล้วไม่งั้นน้ำตาลคงไม่มาถึงจุดนี้
ไข่มุกก็มองเป็นแง่บวกแหละทั้งสองฝั่งเลย
เพราะว่าพี่ไข่มุกเองก็ไปกดไลค์ให้กับอินสตราแกรมของคุณแก้มกวินตาเหมือนกัน
ที่บอกหมากระเป๋านะรูปนั้นนะก็กดไลค์เหมือนกัน
ก็เป็นรุ่นพี่เนาะต้องให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายอย่างนี้ใช่ป่ะ

สำหรับวันนี้นะคะพอหอมปากหอมคอแล้วกันนะคะ
เจอกันใหม่นะคะตอนบ่ายกับเชอรี่นะคะ